ก่อนหน้านี้นะคะเราได้เคยนำเสนอนะคะ

พี่แจ๊กกะลีนกับคุณแจ๊สสปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะคะ

อย่างที่บอกไปนะคะคอนเทนต์ก่อนหน้านี้นะคะ
คราวนี้พี่แจ๊กรีนขอจัดภาคสองค่ะว่า
ให้รู้นะคะว่ากว่าจะฝ่าด่านความยียวนกวนใจของหนุ่มแจ๊ดนั้น
เราไม่ได้เจอแค่แจ๊ดนะคุณผู้ชม

ที่เด็ดที่แบบว่าโอ้โหทำเอาเราขำขันกันหลังไมค์

อย่างที่คุณแจ๊ดไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะพี่แจ๊กกะรีนของเราก็ไปรอตั้งแต่เก้า
เท้าลงลงจากรถตู้ดิฉันไปยืนรอเลยค่ะ
ด้วยความแบบปราบปลื้มใจจะได้สัมภาษณ์
จะได้กลับบ้านแล้วดึกมากแล้ว
หลังจากประทะคารมกับสามีเขาไปแล้วนะคะ
มาหยิกมาหยอกอะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดค่ะ
ดิฉันก็เลยไปถามน้องแตงไทยหน่อยนะคะ

น้องมาลุคใหม่น่ารักไหมอะมีแบบสีผมด้านหน้าด้วย

สัมภาษณ์ครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไงลูก
ช็อตฟิลแม่ขนาดไหนจัดไปจ้า

สวัสดีค่ะน้องแตงไทย
พี่แจ๊กกะรีนจากบันเทิงไทยรัฐเอง
ที่แบบว่าใช้คลิปหนูบ่อยมากเลยอะ

เนี่ยก็อย่าไปถามเด็กเขาไม่ โกหก อย่า พึ่ง

ถามคุณแจงภรรยาคุณแจ๊ดแล้ว
น้องแตงไทยเนี่ยคือเวลาเรามีคลิป

แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันแบบว่าออกทีวีด้วยนะ
เออแต่ว่านางเขินนางเขินกล้องนะคะ

นั่งอยู่บนรถตู้ไม่ยอมลงไปไหน

เอาโทษนะพูดภาษาคนรู้จักกัน

ไม่ลงมาดูสามีเหรอ เอาเล่นเกม นี่คือเล่นเกม ไม่สนใจ สามีซุปตาเหรอคะ ตีเกมแบบ เออกำลังเมามันอยู่เลย เออแป๊บเดียว ให้เขาไปสุดถั่วไปก่อน ไปดูแลผัวเธอเลยเดี๋ยวนี้ เอ้า ยกผัวให้เรียบร้อยแล้วเหรอคะ สรุป

คือตัดภาพมาฉันต้องทัดหูแล้วฉันชนะเหรอ
ไม่ได้ชนะคุณผู้ชมดูรูปถ่ายรูปนางยังแกล้งฉันเลย

ต้องบอกพี่แจงว่าต้องระวังไว้นะ

ฉันชนะเธอเหรอ ไม่ต้องไประแวงสาวที่ไหนระแวง
ริงสรุปวันนั้นฉันเนี่ยดูแลให้
งงมากสัมภาษณ์เสร็จหาน้ำให้แจ๊ดกินอีก
แล้วโทษนะเมียมก็ยังเล่นเกมต่อไปไม่หยุด

ถ้าเจอกันสามคนนะคะแจ๊คแจมแจ๊คน่ะ

แจงแจ๊คเออก็เข้านะเข้านะได้อยู่นะ

พี่แจงไม่ต้องไประวังสาวทั่วประเทศที่อื่น

เก็บไว้ในกระเป๋าให้ดีก็พอ